ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวบางบัวทองหน่อยนะฮะ
เป็นร้านขายเนื้อไก่สดนะครับ
ทีนี้ทางร้านบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกค้าประจำ
มาซื้อทุกวันมาติดต่อกันแบบโอ้โหสี่ห้าเดือนแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาก็โอนเงินทางแอปพลิเคชันใช่ไหม

ว่าตกลงไอ้ที่โอนที่โอนเนี่ยไม่เคยกดตกลงแล้วเงินเข้าเลย

คือพอจับได้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยจะเอาเรื่องเนี่ยถึงขั้นแบบนั่งกราบกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะคะ หนูจะมาบอกถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะ ที่ขายของตามตลาดหรือขายของที่ไหนนะคะ ที่รับเงินเป็นเงินโอนนะคะ
วันนี้ลูกพี่หนูโดนนะคะ เขาหลอกลูกพี่หนูมาสองเดือนกว่า ตกอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ
แบบว่าหนูเป็นคนต่างด้าวหนูก็ไม่รู้นะว่าเขาจะโอนมาให้จริงหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน

เขาก็บอกว่าเขาจะโอนให้แต่เขาไม่ได้โอน
ทางลูกจ้างที่ร้านเนี่ยอัดคลิปเอาไว้แล้วลงติ๊กต๊อก
บอกว่าน่าจะแสนกว่าบาทที่โดนไป
แต่เจ้าของร้านบอกเดี๋ยวไปตรวจสอบย้อนหลังอีกที

ทำมาค้าขายน่าจะเจอแบบนี้กันบ่อย ค่ะด้วยความที่คงไว้ใจกันเนอะเป็นลูกค้าประจำอะ อืมค่ะ บางทีดูไม่ทันคุณเขียนมา สอนบางทีดูไม่ทันใช่ไหม อันนี้นะบัญชีชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหม เท่านี้นะบาง อืม
ทีไม่ทันดูด้วยความไว้ใจว่ากดตกลงหรือเปล่า นี่ผู้หญิงคนนี้ท่านผู้ชมครับที่นั่งอยู่เนี่ย
คือถูกจับได้นะครับพอถูกจับได้กราบไหว้แบบย่อเลยนะ

อย่าเรียกตำรวจไม่อยากถูกจับดำเนินคดี

ทางเจ้าของร้านเลยบอกว่าถ้างั้นโอนมาก่อนเลย
เพราะว่าคุณมาหลายเดือนเหลือเกินวันหนึ่งเนี่ย
มาวันหนึ่งอย่างน้อยก็รอบสองรอบ
รอบนึงก็โอ้โหหลักเกือบพันหรือว่าพันกว่าบาท
ไม่รู้ว่าศูนย์ไปเท่าไหร่เอาเป็นว่าคุณโอนมาก่อน
บาทเดี๋ยวฟังตรงนี้นะฮะ ให้ตำรวจมาจดไว้ง่ายที่สุดมันจะมันมันจะไม่จบมันไม่งั้นไม่จบ ไม่ไม่หนูหนูขอร้องนะพี่นะหนูไม่อยากลงบันทึกนะนะ ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ตอนทำไม่ต้องไหว้ไม่ต้องเข้ามายากันไว้ไม่ต้องให้เข้ามา กันไว้ไม่ต้องให้ หนูหนูขอร้องนะพี่นะ ตอนพี่ถามทำไมพี่ไม่ขีดบ้างอะ
อย่าพึ่งนะนะน้องพี่อย่าพึ่งหนูขอร้องคุณหนูขอร้องนะพี่นะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเรียกเลยนะพี่นะ หนูขอร้องหนูขอโทษหนูขอโทษ มาทำกับผมอย่างนี้
หนูขอโทษจริงๆนะคะหนูขอเลี้ยงลูกนะพี่นะหนูหนูชดใช้หนูขอชดใช้
พี่หนูขอชดใช้ นี่ นี่ค่ะ

แต่ไม่จ่ายเงินเขาเป็นเดือนนะคะ
ก็เหมือนที่ร้านบอกตอนทำทำไมไม่คิด
มาตอนนี้แบบโอ้โหเอาเป็นว่าทางร้าน
ทางเจ้าของร้านนะฮะเจ้าของร้านขายเนื้อไก่
ย่านบางบัวทองนะฮะคุณฮารุนนะครับ
เขาก็เอายอมนะไม่แจ้งความก็ได้นะ
แต่โอนมาห้าหมื่นบาทนะครับ
เขาก็โอนมาให้นะลูกค้าสาวคนนี้นะ
คือทางเจ้าของร้านบอกเป็นลูกค้าประจำของร้าน
มาซื้อแทบทุกวันความมาแตกคือเมื่อวานนี้
มาซื้อของเมื่อวานนี้ล่าสุดคือยอดเก้าร้อยหกสิบบาท
ก็ทำเหมือนทุกครั้งก็คือบอกว่าโอนแล้วนะ
แต่เมื่อวานนี้ ลูกค้าคนนี้โอนเสร็จปึ้ง
ไม่ได้หยิบบินกลับไปไม่ได้เอาสลิปกลับไปนะครับ
เจ้าของร้านเขาก็เอาบินต่างเนี่ยมาเช็คยอดเงิน

เอ๊ะไอ้ยอดเก้าร้อยหกสิบบาทไม่เห็นมีโอนเข้ามาเลย

พอตามกลับมาได้เธอก็บอกโอนแล้วโอนแล้ว
สงสัยเงินมันไม่เข้าไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนใหม่ก็ได้

เจ้าของร้านบอกเอ้าทีนี้โป๊ะแตกเลย
ใช่ถ้าคุณเคยโอนเงินให้กับทางร้าน

คุณมาถามหาบัญชีทำไมแปลว่าคุณไม่เคยโอนเลย

คุณมาทุกวันวันหนึ่งเนี่ยรอบสองรอบ
ถามไปถามมาซักไปซักมา
เจ้าของร้านเลยบอกงั้นขอเช็คย้อนหลังหน่อย
ไม่เคยมีชื่อนามสกุลของผู้หญิงคนนี้
โอนเงินจริงแม้แต่ครั้งเดียว
สุดท้ายเนี่ยสารภาพว่าทำแบบนี้
โอ้โหมาเป็นเดือนนะฮะ
ค่าเสียหายก็เลยเรียกไปห้าหมื่นบาท
ผู้หญิงคนนี้รีบโอนให้ทันทีเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดี
แต่เจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่เช็คหมดเลยนะ
ตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้ เท่าที่รู้เนี่ย
มาซื้อของที่ร้านตั้งแต่พฤษภาคม

นี่เดือนอะไรเนี่ยนี่กลางเดือนตุลาแล้ว
เนี่ยห้าเดือนกว่าได้แล้ว
เดี๋ยวจะไปไล่ดูเลยว่าถ้าคำนวณมาแล้วเนี่ย
ค่าเสียหายมันจะต้องเท่าไหร่ น้องบอกว่างั้นพี่โอนให้ให้

ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าเขามาทุกวันเขาโอนเงินให้ผมทุกวัน แต่กลับไม่มีเลขบัญชีผมเขาเลือกเวลา
ที่มามาเวลาตอนที่ผมไม่อยู่หลังๆนี้ซื้อเยอะครับ บางวันพันเจ็ดร้อยบางวันพันแปดร้อยเยอะมากๆถึงสองพันสี่ร้อยสองพันห้าร้อยครับถ้านับเป็นมูลค่า

ผมว่ามันมากกว่าแสนมากกว่านั้นแน่ครับ อ่านี่ฮะ ท่านผู้ชมส่งข้อความมาหลายคนบอกอยากให้แจ้งความเหลือเกิน

แล้วก็แนะนำพ่อค้าที่เป็นเจ้าของร้านว่า
ส่งสัญญาณเตือนว่าเงินโอนเข้าหรือยังจะได้รู้

ให้มันดังไปเลยดังทั้งวันเลย
ใช่จะได้รู้ว่าเงินโอนเข้าตึ้งอย่างนี้ อ่า